ปกติเราได้ยินแต่รถพระธรรมใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรถพระซิ่ง
พาญาติโยมซิ่งเข้าวัดค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสนี่โอ้โหเห็นไหมท่าน

คุณสะพานนี้เราเรียกว่าสะพานบุญได้หรือเปล่า?

สะพานบุญแบบนี้เข้าวัด
โอ้โหแล้วพระท่านเนี่ยเป็นคนขี่รถ

เป็นเหมือนกับรถรถสามล้อเครื่อง

ใช่ไหมเนี่ยขี่ข้ามสะพานบุญแบบนี้แล้วก็พาเข้าวัด

เจ้าอาวาสวัดขุนสมุทราวาสวัดขุนสมุทรจีนนี่แหละค่ะ
อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการ
แหมท่านขี่รถสามล้อเครื่องนะรับญาติโยม

คือก่อนหน้านี้ที่วัดกำลังมีงานใช่ไหม
กลุ่มนักปั่นสะพานบุญเขาร่วมกับกลุ่มสัญญาบุญ

โครงการจักรยานทางไกลกรุงเทพหัวหินสมุทรประการ
ก็เอาเงินบริจาค หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท

ตามเส้นทางที่ปั่นผ่านเนี่ยเอาเงินจำนวนนี้มาทอดผ้าป่า
ถวายให้กับพระอธิการสมนึกท่านเจ้าอาวาส
ทีนี้ พอทำพิธีทางศาสนาถวายผ้าป่าเสร็จ

มาเจออีกทีนึงตอนที่ท่านขี่สามล้อเครื่องแบบนี้ค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าผู้ใหญ่วิศนุแข่งสมุทรเอ่อ

ก็นี่ไงที่บอกว่าท่านเจ้าอาวาสหายตัวไปเนี่ย
ท่านเป็นคนขี่สามล้อเครื่องมารับญาติโยม

ปกตินะถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีเด็ก
มีคนในชุมชนมารอรับญาติโยมไง

ชาวบ้านชาวช่องมาเป็นคนขี่รถสำล้อนี้เอง

แต่จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนหนังสือกัน
เด็กไปเรียนหนังสือชาวบ้านเขาไปทำงานกัน
เอ้าหันซ้ายไม่เหลือใครหันขวาไม่มีใคร
เจ้าอาวาสก็เลยเป็นคนขี่รถสำล้อเครื่องมารับญาติโยมแบบนี้เอง
แล้วทำไมอะคะทำไมต้องมีสามล้อเครื่องด้วยอะคะ

แล้วทางเข้าวัดเนี่ยมันเป็นทางแคบระยะทางตรงนั้นประมาณสักหนึ่งกิโล
คือถ้าเกิดว่าญาติโยมจะเข้าไปในวัด
สมมุติมาถึงปากทางเข้า เดินไม่ไหว เดินไหวไหม

ถ้าไม่เข้ามอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้วถ้ามาเป็นคณะเป็นหมู่

ที่เขามาทำบุญเดินหนึ่งโลนี่ไม่ไหวแล้วนะ
ขาแข็งแล้วนะปวดแข้งปวดขาไปหมดค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยมีเบอร์โทรศัพท์ติดอยู่ตรงหน้าทางเข้า
พอมาถึงปากทางเข้าปั๊บกริ้งมาได้เลย
แป๊บเดียวจะมีคนขี่ออกไปรับแล้วแต่วันไงแล้วแต่วัน
แล้วถ้าวันไหนมาเจอท่านเจ้าอาวาสขี่จีวอนปลิวออกมาอย่าตกใจนะ

ใช่ค่ะแปลว่าวันนั้นคือวันจันทร์ถึงศุกร์ชัวร์
ไม่มีอาสาสมัครไม่มีชาวบ้านไม่มีเด็ก

ขับรถรับส่งญาติโยมที่มาทำบุญครับ
เพราะว่าทางเข้าวัดนะครับมันจะเป็นทางแค่รถสำล้อวิ่งได้

ถ้าไม่มีใครขับถ้าชาวบ้านไม่ว่า

ท่านก็จะมาขับรับญาติโยมเองครับในช่วงวันธรรมดา
นี่เห็นไหมคะรถพระซิ่งของแท้

ใครที่มาทำบุญที่วัดนี้ค่ะ
ก็จะอมยิ้มบอกว่าอุ้ยวัดขุนสมุทรจีนเออบรรยากาศแบบน่ารักดีนะ
ท่านเจ้าวาดเนี่ยเป็นคนมาขี่รถสำล้อเครื่อง
รับญาติโยมด้วยตัวเองเลยนะคะ
แล้วตอนที่ท่านมารับแล้วเราจะขึ้นเราทำไงดีคุณ

มันจะเขินต้องใช้แบบ ท่าน

ใช้พระใช้เจ้าอาวาสด้วยนะคะ

เดี๋ยวตกน้ำตกท่าอาตมาขี่ได้